พ่อ ได้กลิ่นเหม็นเน่าหรือเปล่า?
โอ้โห ทั้งเสียงทั้งกลิ่น

แม่ว่าต้องไปกินหนูตายแน่นอนเลยอะ

โอ้โหพูดซะเสีย self เลย
เหม็นขนาดนี้ลำไส้พังหมดแล้วมั้ง
จับไปหาหมอซะดีไหมล่ะครับเนี่ย
ชักโครกหันออกทางหน้าบ้าน
เตรียมโดนเพื่อนบ้านนินทา
ใครส่งอะไรมาไม่รู้จักกาลเทศะ

ไม่ใช่เรื่องนั้นแม่ก็ถามว่า

โอ้โห มาถามอะไรตอนเขากำลังปลดทุกข์ล่ะครับ
คงหันหน้าไปทางประตูมั้ง

ทำไมทางหน้าบ้านน่ะเหรอ
น่าเห็นใจสมาธิไม่รู้จะเอาไว้อยู่ตรงไหนดี
ระหว่างโถตุ๊ดหรือคำถามของภรรเมีย
แอบเมียไปซื้อหมูปิ้งทุกวัน
สงสัยไปแอลแม่ค้าแน่ๆ
กรุ๊ปสมาคมแม่บ้านเนี่ยมันอันตรายจริง
ริงๆ โห ลบเหรอ คิดว่าจะลบทันหรือไง
รู้สึกได้ถึงสัญญาณอาฆาต
พ่อ ไม่
ต้องดูแล้วชักโครกบ้านเราหันไปทางหน้าบ้านแน่นอน
หันไปทางหน้าบ้านแล้วเป็นไงแม่

ให้ออกจากห้องน้ำไปตอนนี้ก็อาจจะตกอยู่ในอันตราย
อุ๊ย อุ๊ย

เอาไงก็เอาเถอะพี่ดีกว่าโดนเมียทุบ
ไอ้เพื่อนนี่ก็ส่งมาไม่รู้จักเวลาเวลา
มาแชร์ข้อความเรื่องห่วงจุ้ยในกรุ๊ปไลน์ซะงั้น
ว่าถ้าซ่วมหันไปหน้าบ้านจะโดนคนนินทาลับหลัง
แม่เขาก็เชื่อคนง่ายซะด้วยล่ะครับ
ว่าแต่ความเชื่อนี้เนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหน
สินแสครับช่วยทีครับ
สำหรับเรื่องชักโครกที่ห้ามหันไปทางหน้าบ้าน
และจะถูกเพื่อนบ้านนินทาหรือความลับภายในบ้านจะรั่วไหล
อย่างที่หลายๆท่านได้อ่านข้อมูลมาแล้วเจอข้อห้ามในลักษณะนี้
แล้วก็ไปจ้างช่างมาหมุนชักโครกกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ
ซึ่งชักโครกปกติที่ได้ออกแบบมาตั้งแต่แรก
ก็ออกแบบให้นั่งสบายอยู่แล้ว
แต่เมื่อไปอ่านเจอข้อห้ามลักษณะนี้
ก็เกิดความวิตกกังวลไปหมุนชักโคก
แทนที่จะนั่งสบายอาจจะด้านหนึ่งไปชิดฝาผนัง

ฮวงจุ้ยเราอยู่ที่ไหนนานที่สุดจะส่งผลกับเรามากที่สุด
ท่านอยู่ในห้องน้ำครั้งละประมาณ สิบห้า นาที
แต่ท่านอยู่ในห้องนอนวันละแปดชั่วโมง
ส่วนห้องน้ำมีเอาไว้ปลดทุกข์

ไม่ได้มีเอาไว้สร้างความทุกข์จากข้อมูลฮวงจุ้ย
ชักโครกท่านจะหันไปทางไหนก็แล้วแต่

ยึดตามหลักโครงสร้างของตัวอาคาร
โดยท่านปิดประตูห้องน้ำไว้ทุกครั้งหลังจากใช้งาน
ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยแล้วนะครับ ดังนั้นชักโครกจะหันไปทิศทางใดก็แล้วแต่ไม่ได้ส่งผลใดๆเลยในพลังงานฮวงจุ้ย แต่จะส่งผลก็ต่อเมื่อท่านไปอ่าน
เจอและเกิดความวิตกกังวล ใช้ชีวิตให้มีความสุข
อย่ามานั่งทุกข์กับเรื่องห้องน้ำจำไว้ครับ